แมวที่หายตัวไปโอ้ยน่ารักอะ
มันหายตัวไปคุณผู้ชมฮะแมวเปอร์เซีย

ใครพาน้องกลับมาได้เอาไปเลยหนึ่งแสนครับ

เป็นเพศผู้อายุหนึ่งปีสิบเดือนครับ

ตัวสีขาวครีมลายสลับเหลืองครับตาสีเหลืองจมูกสีชมพูอวบหน่อย

หายออกจากบ้านจากหมู่บ้านวิลล่าสามตำบล
แสนต่ออำเภอท่ามกาที่กาญจนบุรีไป

หายไปตั้งแต่เจ็ดกันยายนแล้ว
ใครพบเห็นหรือนำมาคืนเนี่ยเจ้าของมีรางวัลให้หนึ่งแสนบาท

คุณยันครับและคุณเปิ้ล
เป็นเจ้าของของน้องสุดหล่อนี่แหละยืนยันว่า

ปกติเนี่ยจะเอาเจ้าสุดหล่อไปที่ทำงานด้วยทุกวันเลยนะ

งานก็จะนำกลับบ้านมาด้วยเป็นแบบนี้ทุกวัน
ถ้าวันไหนกลับบ้านไม่มืดก็จะปล่อยให้สุดหล่อเนี่ยมันเดินเล่นหน้าบ้าน

พอตกกลางคืนหนึ่งถึงสองทุ่มก็จะนำน้องเข้าบ้าน
แต่วันที่เจ็ดกันยายนวันเกิดเหตุประมาณสักหกโมงเย็น
หล่อหายไปจากบ้านหาแล้วหาอีกหาแล้วหาอีกหาไม่เจอครับ
และคืนที่สุดหล่อหายไปฝนตกติดต่อกันสามวัน
บริเวณหลังบ้านก็ติดกับชายป่าริมแม่น้ำแม่กลองด้วย
ตอนนั้นเนี่ยเขาจ้างคนงานแถวบ้านมาช่วยกันตามหา ตลอดแนวหลังบ้านอืม
ก็หาไม่เจอ ยังหวังอยู่ว่า ค่ะ
อาจจะมีคนเนี่ยเจอเจ้าสุดหล่อแล้วนำมาคืนครับ